มีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
เธอเนี่ยถูกลูกมะพร้าวเนี่ยมันหล่นใส่ หล่นใส่หัวจนแบบโอ้โหสลบเลยอะ อืม
สลบไปเป็นชั่วโมงค่ะดีที่เธอมี โทรศัพท์มือถือติดตัวไป ด้วยอะใช่ ถูกต้อง
แล้วก็โทรให้คนมาช่วยอะ หูดับกระโหลกศีรษะเนี่ยแตก
คือฟื้นขึ้นมาเนี่ยต้องโทรให้คนมาช่วย ใครได้ยินเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเธอโชคร้าย ค่ะ อื
แต่เธอบอกว่าเธอเนี่ยโชคดีอืมเพราะถ้าไอ้ลูกมะพร้าว
จากบนต้นที่สูงกว่าสิบเมตรเนี่ยมันไม่หล่นลงมาเนี่ยแล้วมันไม่เอาละ
มันโชคร้ายที่ใส่หัวเธอเนี่ย ถ้าลูกมะพร้าวมันไม่หล่นลงมานะ ค่ะ
ตอนนั้นข้างงูเห่ามันอยู่ข้าง
กำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่เลย คูอยู่ เลยอะ มาอย่าง นี้ เลย แต่ลูกมะพร้าวมันหล่นตุ๊บลงมาเนี่ย
เอาแล้วมันโดนหัวเธอเนี่ยแต่งูมันตกใจหนีไป อ๋อเอาเลือกเอาจะถูกงูฉกหรือว่าจะถูกลูกมะพร้าว
หล่นใส่หัว คือคนบอกว่าเธอเนี่ยโชคร้ายแต่เธอบอกว่าเธอโชคดี นะครับอืม
ผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อว่านางสาวเกรดแก้วปิ่นน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
ที่สวนมะพร้าวที่อำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีนะครับอยู่ในตำบลนิยมชัยนะ
คือตอนที่ได้รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บจากการถูกมะพร้าวหล่นใส่ศีรษะ
อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สองตะมนนิยมชัยเนี่ยระบาดเจ็บหนักด้วย
นอนรอให้ความช่วยเหลืออยู่ในสวนมะพร้าว เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้รับแจ้ง
ต้องเดินเท้าเข้าไปสองกิโลเมตรกว่านะ จนไปพบนะ
นอนเนี่ยไม่ไหวติงอยู่อยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับมีผลมะพร้าวล่วงอยู่ที่พื้นเยอะแยะไปหมด
ที่บริเวณกลางศีรษะของผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ยมีรอยบวมปูดแตกมีเลือดไหลนะ
แต่ตอนที่กู้ภัยไปถึงก็ยังพอพูดจารู้เรื่องก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ญาติบอกว่า ผู้เจ็บเนี่ย ได้อาสาเจ้าของสวนมารับจ้างสอยลูกมะพร้าวผลละหนึ่งบาท
ช่วงเกิดเหตุวันนี้นะฮะก็โทรศัพท์พอจับใจความได้บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
เนื่องจากพลาดถูกลูกมะพร้าวสดผลใหญ่บนต้นที่สูงกว่าสิบเมตร
ล่วงใส่หัวแล้วสลบไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงพอฟื้นขึ้นมาไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้
แต่โชคดีเดชบุญยังมีโทรศัพท์ติดตัวไปอยู่ก็เลยพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วก็โทรหาญาติ ไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีใครไปช่วยเนี่ย ค่ะ
คงนอนตายอยู่ในสวนมะพร้าว เบื้องต้นจากการตรวจรักษานะครับ
กระโหลกศีรษะอาจจะร้าวกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
แพทย์บอกว่าต้องอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อรอดูให้อาการพ้นขีดอันตรายนะครับ
ถึงจะให้ไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านได้ พอเราทราบเหตุนี้นะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ครับ
ไปดูเลยนะฮะพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ปรากฏว่าโอ้โห อยู่ท้ายหมู่บ้านต้องเดินเท้าเข้าไป เกือบสองกิโลนะครับ
สองข้างทางมีแต่ป่าอ้อยขึ้นรกร้างไปหมดผ่านลำทานผ่านโขดหิน
ยากต่อการเดินเข้าไปมากนะครับ ก็ไปคุยกับ คุณเกดแก้ว
ผู้โชคร้ายที่บาดเจ็บนะตอนนี้เธอก็ พอจะเล่าให้ฟังได้แล้วนะครับ
ดูต้นมะพร้าวฮะสูงมาก นะสูงจริงๆ นะครับ ใช่ แล้วโอ้ โหร่วงลงมาสูงขนาดนี้มันแรงนะ
แล้ว แล้วที่ร่วงลงมาโดนศีรษะเธอเนี่ยผลสดนะ หนักอะ ใช่
ตึ๊บเลยนะ เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเข้ามาในสวนคนเดียวมาสอยมะพร้าว
ก็ใช้ไม้สอยที่มีปลายเป็นตะกร่อสอยลูกมะพร้าวจากต้น
มาถึงต้นที่เกิดเหตุก็สอยมะพร้าวตามปกติระหว่างนั้นมีลูกมะพร้าวร่วงลงมาใส่หัวอย่างจัง
ตอนนั้นมึนไปเลย แต่พอมึนแล้วเนี่ยยังฝืนสอยต่ออีกพักหนึ่งนะ
จนเริ่มทนอาการเจ็บที่ศีรษะไม่ไหวทีนี้ก็เริ่มสลึมสลือแล้ว
แล้วก็เหมือนกับนอนสลบอะไรไปเนี่ยสลึมสลือไม่รู้เรื่องอะ
มารู้สึกตัวอีกทีก็พยายามใช้โทรศัพท์แล้วก็โทรแจ้งให้คนเข้ามาช่วยในสวน
ตอนนั้นเนี่ยนะยังเหลือไปเห็นว่าตรงที่เธอยืนอยู่
มีงูตัวใหญ่ คาดว่าเป็นงูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่
เท่าที่จำได้นะก่อนที่จะโดนมะพร้าวล่วงมาใส่หัวเนี่ยเธอบอก
แต่อยู่ดีลูกมะพร้าวมันตกลงมาใส่เธอก่อนงูมันก็ตกใจ
แล้วมันก็เลื้อยหนีเข้าป่าไปเธอบอกว่าเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีบนความโชคร้าย
เพราะหากลูกมะพร้าวไม่ตกลงมาจากต้นแม้ว่าจะหล่นใส่เธอ
ป่านนี้ เธอถูกงูฉกเสียชีวิตไปแล้ว
ข้าว สอยแล้วก็ สอยห้าหกต้นเนี่ย ก็เลยมาต้นลูกที่สี่ต้นต้นที่สี่ เธอก็ล่วงใส่ มันมันมันล่วงยังไงคะพี่ตอนนั้น ล่วงมันตามตะขอ
ตะขอมันกระดะกับตะขอ เลยก็ใส่ตัวข้างนี้เลย สอยต่อเพราะมันยังมึนอยู่ไง พอโดนแล้วก็ยังสอยต่อ
ตอนนี้เกิดมาการปวด

แล้วงูมันตกใจไง งูมันตกใจ

งูก็ต้องกัดมันมันมัน

ซึ่งคุณเกดแก้วเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
รู้สึกแปลกคนรอบข้าง
ไม่มีใครอยากให้เข้าไปสอยมะพร้าวนะแต่วันนั้นก็ดื้อนะ
เพราะคิดว่ามีความชำนาญในการสอยมากว่าสามปีไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร
ส่วนญาตินะบอกว่านางเกดแก้วเนี่ยอาสาเจ้าของสวนรับจ้างสอยลูกมะพร้าวให้ราคาลูกละหนึ่งบาท
เดินเข้าไปในสวนตั้งแต่เช้าจนสายสายโทรมานะ ก็พอจับใจความได้บอกว่า
เหลือหน่อยพลาดถูกลูกมะพร้าวสดผลใหญ่หล่นลงมาใส่หัวอาการไม่ดี ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ต่อแล้วก็เข้าไปช่วยกัน
กู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกลูกมะพร้าวตกใส่ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางเข้าไปในสวนกว่าสองชั่วโมง
เนื่องจากระยะทางที่เข้าไปลำบากมากไกลด้วย
ขนอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยเครื่องมือที่เอาไปช่วยด้วย
พอไปถึงพบว่านางเกรดแก้วนอนหลังพิงต้นมะพร้าว
อยู่ในอาการสลึมสลือแต่ก็ยังพอพูดจารู้เรื่อง
ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำขึ้นเปรย์
แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลใช้เวลาอยู่นานพอสมควร
เนื่องจากหนทางนั้นค่อนข้างลำบากมาก
จะ เคลื่อนย้ายคนป่วยออกไปก็ ลำบาก ทางแคบครับแล้วก็เป็นลงห้วยลงคลองอะไรไปครับ แล้วก็ทางเข้ามาก็สัญจรเข้ามาก็ลำบาก
เขานอนนอนอยู่ที่ร่องตรงร่องต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นตำ
ครับ ก็คือนอนนอนแต่ว่าไม่ได้สลบไม่ได้สลบครับ
แล้วก็กระทบกระเทือนอย่างรุนแรงกระเทือนไปถึงแก้วหูนะ
ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ถือว่า อยู่ในช่วงพ้นขีดอันตรายกลับมาพักรักษาอาการที่บ้านได้
แต่ยังต้องไปหาหมอเป็นระยะเพื่อรักษาอาการอย่างต่อเนื่อง

กว่าจะเข้าไปช่วยได้กว่าจะพาออกมาได้มันก็ไกลอะลำบากเหมือนกันลึก
คุณผู้ชมบอกว่าไปสอยมะพร้าวเนี่ยทางที่ดีใส่หมวกกันน็อกด้วย

ใช่มันอันตรายนะบางทีไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ